ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งกันหน่อยนะคะ
คลินิกกัญชาเพื่อการรักษาโรคเดี๋ยวจะเปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูสามจุดหลักก่อนเลยค่ะ
จุดแรกที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
มีการเปิดคลินิกกัญชาเพื่อการรักษาโรค
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก
คุณหมอสมศักดิ์ประติพันธ์วัดผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขมีการจัดส่งน้ำมันกัญชา
ให้กับโรงพยาบาลสามร้อยห้าสิบขวด
กำหนดไว้รักษาในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็ง
ระยะที่สามหรือผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย
ซึ่งจะให้สิทธิ์ผู้ที่มาลงทะเบียนก่อน
วันแรกค่ะปรากฏว่ามีนัดผู้ป่วยทั้งหมดสิบรายนะคะ
สำหรับผู้ป่วยทั่วไปจะต้องผ่านการตรวจสอบคัดกรองก่อน
ก่อนที่จะมารับน้ำมันกัญชาได้นะ
ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะประชาชนจำนวนมากก็แห่กันไป
ค่ะร่วมลงทะเบียนหลังจากที่ทราบว่าโรงพยาบาลระยอง
เป็นหนึ่งในสิบสองโรงพยาบาลของรัฐ
ที่ให้ใช้น้ำมันกัญชาเพื่อการรักษาโรคได้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันปรึกให้คำปรึกษาแนะนำตอบคำถาม
ผู้ป่วยเองก็มามีการลงทะเบียนล่วงหน้า
แล้วเดี๋ยวคลินิกจะเปิดให้บริการจริงๆคือวันที่สี่กันยายนนี้นะคะ
ส่วนที่พิศนุโลกพิศนุโลกค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราช
คือนายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์นะคะบอกว่า
โรงพยาบาลได้เปิดให้บริการคลินิกไว้บริเวณชั้นหนึ่งอาคารผู้ป่วยนอก
จะเปิดให้บริการทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์
เวลาแปดโมงครึ่งถึงเที่ยงตรง
สำหรับคลินิกกัญชานั้นนะคะจะใช้ยาจากองค์กรเพศสัตว์
ที่มีการทยอยแจกจ่ายไปตามโรงพยาบาลต่าง
การจ่ายยาจะต้องเป็นไปตามใบสั่งของแพทย์เท่านั้น
ส่วนผู้จ่ายยาจะต้องเป็นเพศรัชกร
ได้รับการอบรมจากกรมการแพทย์

จะเข้ารับการรักษาที่คลินิกกัญชาได้หรือไม่อย่างไร
ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ตามโรงพยาบาลของรัฐสิบสองแห่งได้นะคะ